ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่เราได้เห็นอะไรสวยงามนะครับ
คือพระจันทร์เต็มดวงมาตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองแล้ว

ดังนั้นพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศของพระจันทร์เมื่อคืนนี้หน่อย
สวยงามขนาดไหนนี่คุณ

นี่ภาพจริงอย่างกับภาพวาดเลยนะฮะ
และนี่ก็คือในช่วงก่อนหัวค่ำ
ก็จะมีประชาชนเขาไปเตรียมกล้องดูแล้วล่ะครับ
จับจ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้า

ถ่ายออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ
บริเวณทุ่งนาในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กลุ่มช่างภาพสมัครเล่นก็ได้รวมตัวกัน
นำกล้องมาตั้งเพื่อเก็บความประทับใจ
ซึ่งบริเวณดังกล่าวดวงจันทร์ลอยขึ้นมาด้านหลังพระธาตุดอยสะเก็ด
ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
เป็นดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่สวยงามตัดกับสีเหลืองทอง

ซึ่งผู้ที่มาบันทึกภาพก็ดีใจนะฮะ
ที่ได้ชมความสวยงามของพระจันทร์ในครั้งนี้
จากก่อนหน้านั้นมีเมฆปกคลุมท้องฟ้า
และดูพระจันทร์ค่อยลอยสูงขึ้น
ก็ยังเป็นภาพของความสวยในหลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ

อีกหนึ่งจุดในจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกัน

หน่วยงานของทางภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์จัดงาน
ก็คือลานน้ำผู้ศูนย์การค้าเมย่า

ตรงนี้บรรยากาศดีด้วยเพราะอากาศเย็นสบาย

คืนนี้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี

ห่างจากโลกประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ
โดยได้รับความสนใจจากประชาชน
โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาและก็นักท่องเที่ยว
เขามารอดูเป็นจำนวนมากมาเข้าคิว
เพราะว่าจุดนี้นะคะทางสอดรมีบริการกล้องดูดาว
คือมีหลายกล้องคือดูด้วยตาเปล่าก็สวยอีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้าดูผ่านกล้องจะสวยแล้วก็มองเห็นชัดมากกว่า

เมื่อกี้พระจันทร์สวยงามมากเลยนะครับ
จากเชียงใหม่เราไปดูที่พิศนุโลกกันบ้างครับ

ชมดวงจันทร์เต็มดวงกันตามจุดต่าง
ทั้งที่เคียงคู่มหาเจดีหลวงวัดราชบุรณะ
แล้วก็บริเวณแม่น้ำน่านดูสิคุณสวยมากเลยนะครับ

ใช่ไทม์แลปเห็นพระจันทร์เคลื่อนขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
แล้วก็หลายคนนอกจากใช้กล้องส่องในการดูเฉพาะแล้ว
ก็อย่าใช้โทรศัพท์มือถือนะถ่ายภาพความประทับใจนี้ไว้ด้วยนะครับ

ส่วนที่ฉะเชิงเซาค่ะที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ

มีประชาชนไปรอชมซุปเปอร์ฟูลมูลเป็นจำนวนมากเหมือนกัน
คือไปตั้งแต่ช่วงเย็นเลยสิบแปดนาฬิกา
ไม่ผิดหวังค่ะที่ฉะเชิงเซาได้ชมดวงจันทร์
ดวงใหญ่เข้าใกล้โลกและมีขนาดใหญ่ที่สุดในรอบปี
เพราะว่าจุดนี้คือไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่เห็นค่อนข้างชัดฉะเชิงเศร้า
สว่างสวัยมากนี่ใช้กล้องกล้องแบบว่ากล้องพิเศษไงคุณ

เห็นทุกรูขุมขนของดวงจันทร์นี้
คุณผู้ชมครับไปดูที่สุรินทร์กันบ้างนะครับ
สุรินทร์ประชาชนให้ความสนใจ
ถึงแม้ว่าจะมีเมฆปกคลุมแต่ว่าการมีเมฆก็สวยไปอีกแบบนะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ
เหมือนเวลาเราดูหนังผีนิดนึง
ก็จะเห็นเมฆปกคลุมท้องฟ้าเห็นเมฆปกคลุมดวงจันทร์แต่ก็พอเมฆลอยละลิ้วออกจากดวงจันทร์แล้วก็สวยงามนะครับก็เนี่ยแหละฮะก็เป็นพี่น้องชาวสุรินทร์ที่ได้
กรุงเทพมหานครนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ท้องฟ้าก็ดูจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
เพราะว่ามีเมฆช่วงหัวค่ำนะ
มีเมฆมาบดบังก็เลยมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ชัดที่สุดสรุปแล้วเป็นตอนตีสี่ค่ะ
ตีสี่ที่ผ่านมาท้องฟ้าเริ่มเปิดเริ่มเป็นใจ

เขาบอกว่าสีเหลืองนวลสว่างสวัยสวยงาม

เมื่อวานท่านไหนที่ไม่ได้ดูนะครับไม่เป็นไรนะครับ

เมื่อกี้ดูทางวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะฮะ
นายบุญเลิศไพรินอดีตสวจังหวัดฉะเชิงเศร้า

เปิดเผยครับว่าด้านโหราศาสตร์
ปรากฏการณ์ดวงจันทร์ใกล้โลกที่สุดนี้
ดาวจันทร์ในโหรศาสตร์เขาเรียกดาวจันทร์นะ
ดาวจันทร์เป็นดาวดีให้คุณ
อิทธิพลจะทำให้คนนั้นใจเย็นขึ้น
ผู้บริหารผู้บริหารระดับไหนดี

หรือเอาระดับออฟฟิศของเราไล่ขึ้นไป
ระดับใหญ่ระดับประเทศนะ
เขาบอกว่าผู้บริหารไม่ใช้วาจารุนแรง

ติดต่อสื่อสารกับประชาชนดีขึ้น
อาทิการติดต่อสื่อสารการพูดจากับประชาชนจะดีขึ้น
ดังเช่นที่ทางท่านนายกรัฐมนตรี

บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะอารมณ์ดีขึ้นใช่ไหม
ใจเย็นขึ้นพูดจาดีขึ้นนะครับ

พยากรเจ้าของฉายานอสตรามุสเมืองไทย
คนนี้ทำนายไปอีกแนวหนึ่งเหมือนกัน
บอกว่าจะส่งผลกับการเมืองเศรษฐกิจ

อาจจะเกิดแผ่นดินไหวอาจจะเกิดซึนามิน้ำท่วมใหญ่

ต้องระวังการเกิดความเข้าใจผิดความไม่พอใจ

ผู้นำบ้านเมืองต้องอดทนอดกลั้นมากกว่าทุกครั้ง
เพราะจะมีเหตุร้อนทางการเมืองเข้ามาทุกวัน
ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงนี้แหละเริ่มตั้งแต่ช่วงนี้เลย
เรื่องของการเมืองนะครับก็ต้องจับตามองว่า
เทศกาลปีใหม่มานี้จะมีเรื่องอะไรบ้าง

เรื่องของพรบพรปนะกฎหมายลูกพักการเมืองออกมาแล้ว
เรื่องการขยายกรอบเวลาจะร้องต่อสารรัฐธรรมนูลหรือไม่
ก็จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ